คุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นเคสแรกของโรงพยาบาลกระบี่เลยนะคะ
ได้ลูกสาวร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะ
สู้ค่ะ ของพวกเรา สู้ๆค่ะ

ค่ะสู้ๆค่ะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊กนะคะ

เจ้าของเฟซบุ๊กนี้ก็คือคุณจิรวรรณภัยพนา

ที่ถ่ายทอดเรื่องราวดีแบบนี้ให้เราได้เห็นนะคะ
เธอเป็นพยาบาลดูแลผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้า

เล่าบอกว่าวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
มีผู้ป่วยเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบสาม ปี ตั้งครรภ์ สามสิบเก้า สัปดาห์
มารักษาตัวที่โรงพยาบาล
กระทั่งเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา

ทางทีมสูตินรีแพทย์นะคะก็เลยมีการผ่าตัดทำคลอด

ใช้เวลารวดเร็วมากค่ะสามสิบนาที

คลอดออกมาเป็นทารกเพศหญิง

ต้องใช้แพทย์พยาบาลและบุคลากร

เป็นการทำหน้าที่ที่ตนเองรู้สึกภูมิใจมาก
ที่ได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ

แต่ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ อืม